การลักลอบนำเข้ามันเส้นจากประเทศกัมพูชานั้นกำลังเป็นปัญหาสำหรับชาวบ้านนะครับ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบก็พบว่ารถบรรทุกเหล่านี้ครับ
บรรทุกมันเส้นจนน้ำหนักเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดผ่านด่านผ่อนปลนชั่วคราว
ทำให้ถนนนั้นเสียหายแล้วก็เป็นอันตรายต่อชาวบ้านนะครับ

ความเดือดร้อนของชาวบ้านที่จะต้องต้องให้รับรู้เลยว่าตอนนี้พวกเราเดือดร้อนก็คือ
รถบรรทุกพ่วงเปล่ามากกว่า ห้าสิบ คัน จอดเข้าคิวอยู่บริเวณหน้าด่านผ่อนปรนชั่วคราวบ้านเขาดิน
เตรียมข้ามฝั่งไปยังประเทศกัมพูชาเพื่อไปบรรทุกสินค้ากลับเข้ามาในประเทศไทย
ซึ่งการบรรทุกกลับมาจะคลุมด้วยผ้าใบมิดชิด เนื่องจากปริมาณสินค้ามีความสูงเกินกว่าขอบกระบะ
ทีมข่าวได้ข้ามฝั่งไปที่บ้านกิโล สิบสาม อำเภอสำเภาลูน จังหวัดพระตะบอง ประเทศกัมพูชา ตามเส้นทางที่รถบรรทุกมุ่งหน้า
ซึ่งตลอดระยะทางประมาณ สิบ กิโลเมตร
สองข้างทางจะพบไร่มันสัมปะหลังของชาวกัมพูชา
มีลานรับซื้อมันจากเกษตรกรชาวกัมพูชาอยู่หลายแห่ง
และรถบรรทุกจากฝั่งไทยและกัมพูชา
จอดเข้าคิวรอขึ้นมันเส้น
ทีมข่าวจึงเข้าไปสอบถามกับเจ้าของลานมันแห่งหนึ่ง
ซึ่งทราบว่าเป็นคนไทยเพื่อติดต่อซื้อมัน
โดยชายคนนี้พร้อมขายมันเส้นคุณภาพต่ำรับซื้อแทนกันนะ
ซึ่งเนื้อมันเป็นสีดำและทรงกลิ่นเหม็น
กิโลกรัมละ สามถึงสี่ บาท ซึ่งมีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัน
พร้อมแนะนำวิธีการบรรทุกสินค้าเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
ผ่อนปลนชั่วคราวบ้านเขาดินและด่านผ่อนปลนชั่วคราวบ้านหนองปลือ
ซึ่งอยู่ไม่ไกลกันมากนัก จะมีรถบรรทุกผ่านเข้าออกประมาณ สองร้อย คันต่อวัน
มีตั้งแต่ขนาด ยี่สิบสอง ล้อจนถึง ยี่สิบสี่ ล้อ
ซึ่งรถบรรทุกน้ำหนักเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
ต้องจ่ายเงินครั้งละ หนึ่งหมื่น บาทเพื่อใช้ในการเคลียร์เส้นทางที่วิ่งผ่าน
โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของชาวบ้านในพื้นที่ที่ต้องสัญจรไปมา
เนื่องจากรถบรรทุกเหล่านี้มีการบรรทุกน้ำหนักเกิน
ทำให้ต้องขับในลักษณะคล่อมเลนเพราะถนนเป็นเพียงสองเลน
และกลางถนนมีลักษณะนูนและลาดเอียงออกด้านข้าง
หากขับเลนใดเลนหนึ่งอาจทำให้รถเสียการควบคุมและพลิกคว่ำขณะเข้าโค้งได้
ปกติเนี่ยจะคล่อมเลนอะเพราะว่ารถบรรทุกหนักเกินไปแล้วก็ ต้องคล่อมเลนเข้าไป
ทีนี้คล่อมเลนรถสวนมาเนี่ยลำบาก โดยเฉพาะเด็กนักเรียนที่ขี่จักรยานขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยได้รับผลกระทบแน่นอนเลย
ซึ่งกฎหมายกำหนดไว้ว่ารถบรรทุกพ่วงขนาด ยี่สิบ ล้อ หก เพลา
สามารถบรรทุกน้ำหนักได้ ห้าสิบสอง ตัน
ขนาด ยี่สิบสอง ล้อ หก เพลา บรรทุกน้ำหนักได้ ห้าสิบสาม ตัน
และขนาด ยี่สิบสี่ ล้อ เจ็ด เพลา บรรทุกน้ำหนักได้ ห้าสิบสาม ตัน
หากฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
โดยขบวนรถบรรทุกมันเส้นจากประเทศกัมพูชา
นอกจากจะสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดสระแก้วแล้ว
ยังส่งผลกระทบกับเกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลังในประเทศไทย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน